เขาบอกว่าใครที่เห็นก็หวาดเสียว
ลักษณะหวาดเสียวลักษณะคล้ายคลิปเมื่อกี้

ทีนี้หนุ่มคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค

จนคุณยายมีอาการที่

แล้วก็ใช้มือตบบอกเบาหน่อยลูกเบาหน่อยลูก
ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
แล้วก็มีการแชร์ต่อไปเรื่อยในเพจดังต่างนะคะ

คือถ้าเป็นดิฉันเนี่ยต้องบอกว่าว้ายอกอีแป้นจะแตก

ขออภัยคุณผู้ชมนะคะเป็นรถยนต์นะคะ
แต่เป็นฟังจากเสียงแล้วและดูจากเบาะแล้ว

อ่าประมาณนี้นะคะคลิปนี้ถูกแชร์ต่อไปเรื่อย
โดยเฉพาะในเพจดังต่างนะคะ
ซึ่งก็จะเห็นมีคุณยายนั่งอยู่นะคะ

ซึ่งหลานก็เปลี่ยนเกียร์ไปเรื่อยนะ
เมื่อสักครู่นี้มีทุบแขนหลานด้วย
ลักษณะคล้ายบอกให้เบาหน่อยให้เบาหน่อยแบบนี้นะคะ
คลิปนี้แชร์ออกไปชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ

ดูจากสีหน้าคุณยายสงสารคุณยาย
ถ้าขับรถไปส่งคุณยายไปทำธุระจริง

ขับรถส่งผู้ป่วยแบบนี้ต้องนิ่มนวล
มีการระบุว่าคุณยายไม่สบายด้วยนะคะ

ถ้าคุณยายเป็นอะไรใครจะรับผิดชอบ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่ผู้โพสต์คลิป

เกิดขึ้น ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นขับรถกลับจากอนามัย
พาคุณย่านี่เป็นคุณย่าของเขานะ

พาคุณย่าไปฉีดยาจากไข้หวัดใหญ่
ตอนนั้นขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ
ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
และที่เห็นเร่งความเร็วก็เพราะอยากจะหยอกล้อคุณยาย
สร้างรอยยิ้มให้กับคุณยายเห็นคุณยายเครียดนะไม่สบาย
แล้วก็คิดว่าความเร็วเท่านี้ไม่เร็วเท่าไหร่นะคะ
แล้วก็บอกว่าปกติเวลาพาคุณยายไปไหน
ก็ขับแกล้งคุณยายแบบนี้อยู่แล้ว
ยายก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่เคยว่าอะไรนะคะ
ทั้งนี้คลิปนี้คนถ่ายคนโพสต์เนี่ยเขาบอกถ่ายเล่น
แล้วก็โพสต์เล่นให้คนที่เห็นมีรอยยิ้มไปกับเขา
เพราะว่าเขาก็ดูแลคุณยายเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ตอนที่พาคุณยายไปหาหมอไม่อยากให้คุณยายเครียด
แต่ก็เป็นห่วงเพราะจากภาพสังเกตดูเขาเหมือนว่าจะใช้มือขวาเนี่ย
ถือโทรศัพท์อยู่แล้วถ่ายอยู่แล้วขับรถมือซ้ายมือเดียว

แล้วพอจะเข้าเกียร์ก็ต้องเอามือซ้ายปล่อยออกไป

แล้วถ้าเกิดว่ามองในมุมของกฎหมายผิดกฎหมายด้วยนะ

ความเป็นห่วงแต่เขาก็อยากร้องเล่นกับคุณยายแหละเนอะ
คือล้อเล่นก็นานาจิตตังค์นะ
ถ้าเกิดว่าคุณเอามาโพสต์แบบนี้คุณก็ต้องยอมรับเรื่องของการวิจารณ์ด้วยนะ
มุมหนึ่งก็มีคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมแบบนี้